ส่วนกรณี Facebook นะคะที่ได้ออกแถลงการเตรียมฟ้องร้องรัฐบาลไทย เพราะว่ามีการไปบังคับให้ปิด Facebook ของคนบางกลุ่ม ว่าขัดต่อสิทธิมนุษยชนสากล รวมทั้งริดรอนสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูล
ล่าสุดทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม บอกว่าไม่เชื่อว่า Facebook จะมีการดำเนินการฟ้องร้องจริง
ยืนยันว่าจะเดินหน้าบล็อกกลุ่มบุคคลที่ทำผิดกฎหมายไทยต่อไปนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
ดูจาก ที่ผ่านมา สิบ กว่าวันก็คือชุดแรกที่ส่งไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ยู อาร์ แอล นะ Facebook ให้ความร่วมมือลบทั้งหมด YouTube ให้ความร่วมมือลบทั้งหมด แม้กระทั่งแพลตฟอร์มใหม่ นะครับ อย่าง TikTok เราทำ จดหมายไปขอ เขาก็ลบให้ทั้งหมด
และจะเห็นว่าใน สิบห้า วันที่ผ่านมาในชุดแรกเนี่ยเราได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับ

หน้านี้ ส่วนกรณีที่แอดมินกลุ่ม
มาร์เก็ตเพลสประกาศเปิดตั้งกลุ่มใหม่หลังถูกบล็อก นายพุทธิพงศ์ระบุว่าหากเปิดใหม่แล้วทำผิดกฎหมายไทย ก็จะตามไปปิดกลุ่มอีกเช่นกัน
พร้อมเตือนไปยังผู้ที่แชร์ข้อความก็ต้องมีความผิดฐานกระทำซ้ำตามพรบคอมพิวเตอร์
หากย้อนกลับไปในหลายประเทศจะพบว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Facebook ถูกกดดัน ที่ผ่านมารัฐบาลเวียดนามเคยมีคำสั่งให้บริษัทโซเชียลมีเดียลบโพสต์หรือบัญชีที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์และผู้นำประเทศ หรือจะตั้งเพื่อยุยงให้เกิดการประท้วง หรือทำกิจกรรมอย่างอื่นที่เป็นการต่อต้าน
รัฐบาลอยู่บ่อยครั้ง ต้องลบเนื้อหาโจมตีรัฐบาลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากได้รับคำขอ ซึ่ง Facebook เคยปฏิเสธคำสั่งไปหลายครั้ง ส่งผลให้เซิร์ฟเวอร์ของ Facebook ในเวียดนามถูกปิดนานถึง เจ็ด สัปดาห์ สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ให้รัฐบาลเวียดนาม เพื่อให้ชาวเวียดนามนับล้านคนได้ใช้ Facebook ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน